ยังมีผู้โชคดีที่ได้เงินสดหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัลด้วยนะครับ
เราก็พยายามไปตามหามา

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
ที่จังหวัดสงขลาครับมีผู้โชคดีจากการทายผลฟุตบอลโลกกับไทยรัฐ

นี่ฮะคุณสมานรักษาวงอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นสารวัตรงานเดินรถแขวงหาดใหญ่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ทันทีที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่โทรศัพท์ไปแจ้งนะ
คือก็เหมือนกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ ค่ะ
เขาก็ไม่เชื่อไง เฮ้ยจริงเปล่า ค่ะ
โดยบอกว่า คือพอรู้ว่าจริงแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าซื้อปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลกทั้งหมดกี่ใบรู้ไหม

เขียนว่าฝรั่งเศสเป็นแชมป์ สองพันห้าร้อย ใบ

นี่แสดงว่ารอจนวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ
แล้วก็ส่งมาร่วมสนุกกับไทยรัฐนะครับ
ซึ่งเดิมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะ

ก็ถือว่าช่วยชาติจากการซื้อปรายศนียบัตร
โชคดีของของของชาวหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่นะครับอำเภอหาดใหญ่ เป็นครั้งแรกไหมครับพี่ที่ว่าได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้ อ่าก็เป็นครั้งแรกในชีวิต
การมาของไปก็ก็ไม่ได้รางวัลอะไรนะครับ

อยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ

เขาก็บอกบอกไปขายไก่ย่าง

สี่แยกสมเด็จพระนเรสวนชุมชนโอท็อป

โทรศัพท์ไปบอกลูกชายที่เฝ้าย่าอยู่คุณย่าป่วย

โทรบอกเรียบร้อยก็เลยจะเอาเงินก้อนนี้ค่ะ

ผมก็โทรไปบอกลูกชายครับว่าลูกชายเขาเป็นคนส่งครับ ครับอ๋อ

แล้วนี่เป็นของใครของพี่ลูกชาย

ก็ เขาคงจะเก็บ

ลงทุนค้าขายอะไรเขา

เป็นโสด หาหา หายังไม่เจอเนื้อ

อ่า

นะครับก็คือคุณนัทนิพากัลยา

กรุงเทพนี่แหละฮะหมู่บ้านบดินสองเขตคลองสามวานะครับก็เป็นแม่บ้านนะฮะ
แล้วก็ช่วยสามีค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
คุณนัทนิพาเนี่ยส่งปรายศนียบัตรมาสองร้อยฉบับนะครับ
หลังจากที่ทราบว่าคู่ชิงชนะเลิศเป็นใคร
แล้วก็ในสองร้อยฉบับเนี่ยสักร้อยละเจ็ดสิบเขียนฝรั่งเศสนะครับ
ตอนที่ประกาศผลรางวัลจับรางวัลกันในวันนี้เนี่ย
คุณนัทนิพาบอกว่ากำลังจะไปรับลูกกลับจากโรงเรียน
พอได้รับโทรศัพท์จากทีมข่าวไทยรัฐทีแรกไม่เชื่อ

ไม่ใช่นะครับพอผู้สื่อข่าวมาหาถึงบ้าน
ทีนี้ไม่ต้องคิดแล้วดีใจเต็มที่เลยครับที่ได้รางวัลนี้
บอกว่าจะเอาไปใช้หนี้อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
โกหกค่ะเพราะว่าไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้

สมัยนี้มันหลอกลวงกันเยอะก็คิดว่าโกหกค่ะ
กำลังจะไปรับลูกพอดีก็เลยไม่ไปรับลูกเลย
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้แต่หวังมีความหวัง
อยากได้เงินอะไรอย่างนี้อยากได้
แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้พอรู้ว่าได้ดีใจสุดอะ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีนะคะมีผู้โชคดีรับรางวัลเงินสดหนึ่งล้านบาทสองคนเลยนะคะ
ใช่คนแรกเนี่ยไปที่บ้านที่เป็นบ้านของนางสาวณพีรพัฒน์ทองพันธ์อายุห้าสิบห้าค่ะ
อยู่ที่ตำบลพงสวายอำเภอเมืองเป็นแม่บุญธรรมของนายอุกฤษทองพันธ์หรือน้องอาร์มอายุยี่สิบ
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาส่งปรายศนียบัตรกับลูกชายค่ะ
คนละ หนึ่งพัน ฉบับ นี่ดีใจมากทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยจับเงินล้านนะ
น้องอาร์มส่งพันใบแล้วก็แม่เองก็ส่งพันใบ ทั้งเท่ากับส่งไปสองพันใบ
ก็มาส่งเอาวันเกือบๆที่
ที่ผ่านมาเคยส่งไหม ส่งทุกปี ส่งทุกครั้งที่ส่งทุกครั้ง ส่งทุกไม่ใช่เฉพาะ

ส่วนอีกคนนึงนะครับชื่อว่านายสงกรานทองสิริอายุสี่สิบสี่ปีครับ
อยู่ตะมนต์ป่าหวายอำเภอสวนพึ่งจังหวัดรัชบุรี
เป็นเซลลแมนอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเราก็โทรศัพท์ไปถามแล้ว
เขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นคนชอบดูฟุตบอลอยู่แล้ว
ครั้งนี้ส่งมาสามร้อยฉบับ แบ่งเป็นทีมละหนึ่งร้อยห้าสิบฉบับ
ฝรั่งเศสกับโครเอเชียดีใจมากที่ได้รางวัลนะครับ
เงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้นะฮะเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสองคน
นี่เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตแล้วก็ฝากขอบคุณไทยรัฐด้วย
ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ให้คนไทยได้ร่วมสนุกคือ
ตอนที่จับรางวัลของคนที่ส่งมาทางออนไลน์ ได้ห้าแสนบาทนะรางวัลใหญ่
เป็นพนักงานของกศธอยู่แถวนี้แจ้งวัฒนาพี่เขาก็ป่วยไม่ค่อยสบาย
ต้องไปยืมเงินยืมทองจากญาติมารักษาตัวเอง
เขาบอกเนี่ยโอ้โหเขาดีใจมากเขาจะได้มีเงินไปใช้หนี้
แล้วส่วนหนึ่งก็เอามารักษาตัวต่อ
คือสิ่งที่ผมดีใจก็คือว่าหลายคนเนี่ยเขาลำบากลำบล
เป็นมนุษย์เงินเดือนไอ้ตรงนี้ได้มาเนี่ยหลายคนนะไปใช้หนี้
เป็นทุนการศึกษาให้ลูกเนี่ยอันนี้มันสำคัญมากนะคะ
ก็หลายคนบอกโอ้โหลุ้นมาทุกครั้งอะเวลามีทายผลอะไรก็ส่งก็ส่งก็ส่ง
การจะได้มาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยอะโอ้โหต้องดีใจด้วยจริงนะคะ
ที่สำคัญก็คือท่านไหนมีคนโทรไปแล้วบอกทางไทยรัฐโทรมาว่า

ไม่มีแล้วนะฮะหมดแค่นี้แล้วนะ
ดูรายชื่อได้ในเว็บไซต์ของไทยรัฐนะคะแล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
จะได้แบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ